คุณเคลลี่แล้วก็น้องนายชนุตรานะคะ

เพิ่งแต่งงานไปเดือนเมษาล่าสุดก็ควงกันไปเที่ยวยุโรป
โอ้โหทริปสวีทหวานเวอร์จริง
หลายคนก็ลุ้นนะจับเข่าลุ้นกันเลยค่ะ
ว่างานนี้จะได้ทายาทตัวจิ๋วกลับมาด้วยหรือเปล่า
แล้วเตรียมตั้งชื่อไว้ว่าอะไร
ไปฟังจากปากของพี่เคลลี่กันค่ะ
คิดไว้น่าจะเป็นปีหน้าแล้วครับ

แต่ก็ต้องรอเรื่องของละครก่อน

อยากให้เขาเตรียมพร้อมของเรื่องร่างกาย

วางแผนเนี่ยตั้งแต่สิ้นปีนี้ปีหน้าครับ

นี่ค่ะหวังว่าตั้งแต่ต้นปีหน้าเลยนะ

นะคะอยากจะให้มีน้องนายน้อยพี่เคลลี่น้อยมานะคะ

รักอะลูกน่ารัก เหมือนตุ๊กตาเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าให้แฟนคลับรอปีหน้าก็มาทีเดียวสองคนเลยละกันนะ
ฝาแฝดอย่างที่น้องนายอยากได้นะคะ